ใส่

ถามว่ามันอาจารย์ก็เป็น
มันใช่มันมันอาจารย์

ข้างนอกตัดต่อรูปเรา เอาไปทำให้เสียหาย เป็นเป็นเป็นภาพลักษณะลามกอนาจารกันนะ ใช่ค่ะ เหมือนใช่ประมาณนั้นค่ะ แล้วเราเราเราทราบเมื่อไหร่ทราบเหตุเมื่อไหร่ หนูทราบเมื่อวาน เมื่อวานซืน ครับ เพราะว่าคือมีคนแจ้งเข้ามาตัดแปะใช่ไหม แล้วภาพนั้นเราลงเมื่อไหร่ โอ้นานแล้วค่ะเป็น ไอ จี Story เฉยๆค่ะที่มันจะลงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง อ๋อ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

กว่าเดิมแล้วก็คุยกับน้องๆว่าใครที่จะแจ้งเข้ามาเพิ่มบ้าง เรามองว่ากรณีนี้ถือว่าเป็นแบบตัวอย่างให้เห็นว่าเออไม่ควรจะละเมิดสิทธิ์อย่างนี้หรือเปล่า ก็ใช่เลยค่ะเป็นการละเมิดสิทธิ์อันหนึ่งเนาะก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วช่วงนี้หนูก็มีเวลาพอดีก็เลยขอขอดำเนินการในรวบรวมทั้งหมดด้วยที่ที่ผ่านมาที่เคย